เบอร์ไหนเป็นโจรยังไงเข้ามาในศูนย์เด็กเล็ก
ไปทำกับข้าวไปขโมยขนมเด็กกิน
แล้ววาดรูปหัวใจด้วยคุณผู้ชม
จะทำให้ทุกอย่างมันดูซอฟต์เหรอคะ
แต่เนี่ยทั้งตัวคุณครูเองเด็กเองทุกคนกลัวนะ
บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้แปลว่าที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วไง

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ที่อบตนาซายค่ะที่นครศรีธรรมราช

เนี่ยไอ้ร่องรอยเนี่ยไม่ใช่แม่ครัวของศูนย์เด็กเล็กทำนะคะ

แล้วกระทะเนี่ยก็คือผัดทอดปรุงอาหาร

แม่ครัวบอกโอ้โหมันทำแล้วมันทิ้งไว้

ขนมของเด็กมันแกะกินหมดเลย

เดี๋ยวจะให้ไปดูที่กระดานไว้บอร์ด
กระดานไว้บอร์ดนะนะแหม
วาดรูปหวานแหวว

นี่เขียนเป็นหัวใจสองดวง

เขียนอะไรไหมเป็นข้อความหรือว่ายึกยักษ์ลายเซ็น

ทีนี้ครูบอกนะว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงห้องครัวห้องเรียนปกติเลย

อุ้ยทำไมมันมีสิ่งผิดปกติหลายอย่างเลย
แล้วพอไปตรวจสอบว่าเอ๊ะมีอะไรของห้องออกของโรงออก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหายไปหรือเปล่า
แล้วชาวบ้านเขาบอกด้วยนะ บอกว่าคนก่อเหตุอะคงจะเป็นวัยรุ่นอะวัยรุ่นหมู่บ้านอื่น เพราะเคยไปก่อเหตุ งัดศาลาประชาคมหมู่บ้าน แล้วก็ถูกคุม
คนไร้ที่พึ่งไปแล้วด้วยเออคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน
อันนี้คือที่นครศรีธรรมราชนะ
ส่วนที่กำแพงเพชรโดนเหมือนกันค่ะ
งัดหน้าต่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองหนองปริง
ขโมยเงินผ้าป่าคนมาทำบุญนะคุณงานหล่อเทียนเข้าพรรษา

สองร้อยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วนี่เห็นฝุ่นที่บันเกล็ดตรงนี้ไหม

ครูบอกว่ามาถึงเห็นเลย
มุงลวดหน้าต่างในห้องเปิดอ้ามันมีอะไรแน่
ดูที่บานเกรดอุ้ยลอยนิ้วมือคน
เงินทำบุญก็หายไปอีกน่าจะเป็นเด็ก
คุณครูบอกแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม

แล้วไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
ถ้าเกิดมีกล้องวงจรปิดก็จะจับภาพได้
คนมาขโมยเงินทำบุญสองร้อยคือใคร
เดี๋ยวรอตรวจสอบต่อนะคะ ครับ